ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีหนุ่มนักธุรกิจชาวลาวคนหนึ่งนะครับ
เขาก็ขับรถเข้ามาทางด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวที่อำเภอเมืองจังหวัดน้องคาย
ขากลับเนี่ยก็รีบขับรถกลับจะให้ทันด่านปิดสี่ทุ่ม ค่ะ
ปรากฏว่าไปชนจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับ
จนทำให้คนขี่เขาเสียชีวิตคาที่ซึ่งคนขี่เนี่ยเป็นตำรวจอาสานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จุดกลับรถ หน้าเทศบาลตะบลนาขาถนนมิตรภาพ
ขาออกอุดรธานีหรือว่าถนนอุดรหนองคายนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายมนตรีวงดีอายุห้าสิบสองปี
เป็นตำรวจอาสาของสพนาขานะฮะก็เสียชีวิตในสภาพ
ยังสวมเครื่องแบบตำรวจอาสาสีดำอยู่อยู่ที่กลางถนนสภาพศพก็ศีรษะแตก
ใกล้กันมีรถยนต์คันหนึ่งมีรอยเฉียวชนที่บริเวณด้านหน้าขวา
ไฟหน้าขวาแตกแล้วก็มีจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่ในพงหญ้าริมถนน
สภาพจักรยานยนต์นี้พังยับเยิน ส่วนคนขับรถ ชื่อว่าท้าวิรุณโคตรศรีเมือง
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านโคกสว่างเมืองเวียงคำแขวงกำแพงนครที่สปลาว
ซึ่งเขาให้การว่าเขาเป็นนักธุรกิจชาวลาวเมื่อวานนี้ขับรถข้ามมาทางด่านสะพานมิตรภาพไทยลาว
ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายมาติดต่อธุรกิจที่อุดรธานี
หลังจากเสร็จธุระก็รีบขับรถจะมุ่งหน้ากลับที่บ้านที่สปปลาวก็ต้องรีบ
เพราะว่ากลัวจะไม่ทันด่านปิดตอนสี่ทุ่ม มาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็ไปชนจักรยานยนต์ของผู้ตายเข้าอย่างจังเลยโดยบอกว่าเบรกไม่ทันในช่วงเวลานั้น
ผู้ตายนี่ก็เป็นตำรวจอาสานะครับเป็นตำรวจที่ทำหน้าที่สายตรวจตามหมู่บ้าน
ก่อนเกิดเหตุมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติมีเพื่อนตำรวจอาสาขี่จักรยานยนต์ออกตรวจล่วงหน้าไปก่อน
ผู้ตายก็ขี่จักรยานยนต์ตามหลังออกจากโรงพักไปได้สักร้อยเมตร
ก็จะไปที่จุดกลับรถนั่นแหละแล้วก็ถูกรถเก๋งชนจนเสียชีวิต
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ทันตั้งตัว
หลังทราบเรื่องไปที่เกิดเหตุไม่กล้ามองร่างสามีเลยเพราะไม่คิดว่าจะมีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
ปกติสามีเป็นคนขี่รถที่ระมัดระวังตัวมากหลังจากนี้เธอก็ต้องแบกรับภาระหนักขึ้น
เพราะรายได้ส่วนใหญ่มาจากสามีเธอเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงหลานสี่คน
มีเงินจากลูกสามคนส่งมาให้ใช้บ้างในบางเดือน
ก่อนหน้านี้คนขับรถได้เข้ามาขอโทษแล้วแล้วบอกว่าจะรับผิดชอบเกี่ยวกับค่าจัดงานศพให้
เขาซอยอยู่จ้ะ ซอยอยู่ เขาไม่มีปัญหาอย่างดอก
ซอยหมดทุกอย่างแหละจ้า
เสียใจจ้ะแต่ว่าก็มันได้
ก็บอกอยากให้มันปิดไม่อยากให้มันเสีย
แม่ก็รับอะไรมันกระทันหันโหดแม่เมีย
ก็คุยกันดีให้กับเขากับน้ำไม่จริงก็ยังออกมา
ก็ไม่ได้ด่ายังกันพิษยังกันจากก็ออกมาก็ธรรมดาแล้วก็เห็นงานธรรมดา
ก็ทาง ลูกสาวของผู้ตายนะครับนางสาวสอสิทรวงดีอายุสามสิบเอ็ดปี
บอกว่าปกติวันหยุดเทศกาลเนี่ยจะกลับบ้านมาทำกิจกรรมอยู่กันเป็นครอบครัว
วันหยุดนี้ก็ต้องกลับบ้านมาเหมือนกันแต่กลายเป็นว่าต้องมาจัดงานศพให้พ่อ
รู้สึกผิดมากที่เอาแต่ทำงานไม่ค่อยได้กลับบ้านจนพ่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตอย่างกระทันหัน
ก็เลยฝากว่าใครขับรถควรจะระมัดระวังให้มากกว่านี้
คือคนขับรถที่เป็นนักธุรกิจชาวลาวเขาอ้างว่าเมื่อคืนนี้มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนสามช่องทาง
ก็ยอมรับว่าขับเร็วมาเลนขวาผู้ชายขี่จักรยานยนต์ทางช่องทางด้านซ้าย
สัญญาณไฟเลี้ยวเข้ามาช่องกลางก็คิดว่าผู้ตายจะออกไปทางขวา
เพราะมีจุดกลับรถเขาก็เลยเปลี่ยนมาทางกลาง
พอมาอยู่เลนกลางปรากฏว่าผู้ตายยังขี่อยู่ในช่องกลางแล้วเขาเบรกไม่ทัน
พุ่งชนอย่างจังผู้ตายก็ตกจากรถ ส่วนจักรยานยนต์ก็กระเด็นไปประมาณร้อยเมตรนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจสพนาขาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถเก่งแล้วนะครับ
ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์นะครับก็คือไม่ได้เมาแล้วขับ
ก็เลยแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ค่ะผู้ตายเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติตำรวจอาสาตำรวจอาสานายอื่นขี่นำไปก่อน
นี่ขี่ตามมาแล้วก็มาเจอกับอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ ครับ